ดีขอบคุณทุกคน

ยืนเล้าโรมน้องอยู่ตรงระเบียงอะ
นู่นเขายังยืนมองน้องอยู่นู่นเลย

ชายบอกไม่เห็นอะไรเลย
คืนนั้นก็นอนกันไปปกตินะครับไม่มีอะไร
ช่วงเช้าครับเพื่อนมาเล่าให้ชายฟังว่า
ชายเมื่อคืนเราเห็นผู้หญิงคนนึงมานั่งอยู่ข้างชาย
แล้วก็ก้มหน้าลงมาหน้าแทบจะติดกับหน้าชายเลยนะ
ตอนนั้นเหมือนเขารู้ว่าเรากำลังแอบมองเขาอยู่อะ
เขาหันมามองเราแต่ตาตาดำเขาไม่มีเลยนะ

ฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่ม
อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟัง
ฟังประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาท
แล้วก็ก่อนอื่นเลยฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่าน
ใครที่มีประสบการณ์ลี้ลับประสบการณ์สยองขวัญประสบการณ์หลอน
ประสบการณ์เรื่องใดก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหนือธรรมชาติ
สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการนะครับ
และวันนี้แขกรับเชิญของเรานั้นพร้อมแล้วที่จะพบกับคุณผู้ชมในค่ำคืนวันนี้
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมทีมงานทุกท่านพร้อม
เราไปพบกับเนื้อหารายการของเราในค่ำคืนวันนี้

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนเราในรายการสถานีผีดุนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
อาถรรพ์หมูแปดขากับทำไมไม่กลับบ้าน
วันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับคุณหนึ่งยมบาลน้อยครับสวัสดีครับผม

ผมเคยถามมาหรือยังว่าทำไมถึงต้องเป็นยมบาลน้อย จริงๆมัน
ก็เป็นชื่อของสติ๊กเกอร์ไลน์ผมครับ อ่าโอเคทำสติ๊กเกอร์ไลน์ นะครับไม่ได้เกี่ยว ใช่ครับ
ข้องอะไรกับยมบงยมบาล
อะไรอย่างนั้นนะเป็นเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์น่ารัก
ใช่ครับ เป็นลายเส้นของคุณหนึ่ง นะฮะก่อนหน้านี้เราคุยกัน ใช่ครับ
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับก็คืออาถรรพ์หมูแปดขา นะครับ ครับผม
แล้วก็ทำไมไม่กลับบ้าน ครั้งนี้คุณหนึ่งมาเยี่ยมเยี่ยนสถานี ครับผม
ผีดุของเราแน่นอนว่ามีเรื่องมาฝากกันอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่ไป ครับผม
กันถึงเรื่องนั้นผมถามแขกรับเชิญทุกคนถ้ามีความเชื่อกราฟเต็มร้อย
เปอร์เซ็นต์เรื่องผีคุณหนึ่งเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเลยครับ เต็มร้อย
ให้ร้อยเลย ครับผม ว่าโลกนี้มีผีแน่ จากเรื่องราวที่เคยได้ยินได้ฟังมา
จากประสบการณ์ที่เคยได้ผ่านมา แล้ววันนี้มาพร้อมกับหนึ่งเรื่องที่จะ ครับผม
เอามาฝากชาวสถานีผีดุของเราครับบัตรสีบัตรเถลิงผมไม่ได้ยินชื่อนี้มานานมากแล้วนะ
คุณแจ๊คว่าแปลว่าอะไรฮะคำนี้ บัดสีบัดเถลิงส่วนมากเราจะได้ยินในนางเอกเวลาเขาจะเจอพระเอก
สมมุติว่าเดินมาแล้วก็เหมือนกับนุ่งผ้าเช็ดตัวมาผืนเดียวว้ายบัตรสีบัตรเถลิง อะไรประมาณนั้น
ประมาณน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับประมาณนั้นแหละฮะ ประมาณนั้น นะฮะวันนี้เรื่องนี้
ชื่อเรื่องนี้เลยครับผมเป็นยังไงครับเรื่องนี้ เอ่อเรื่องนี้ผมได้รับการถ่ายทอดมาจากเพื่อนรุ่นน้องนะครับ
เขาประสบพบเจอมาเมื่อประมาณสิบกว่าปีมาแล้ว เดี๋ยวผมขอแทนชื่อเพื่อนคนนี้ว่าชายก็แล้วกัน
ครับคุณชาย ครับผม คือตอนนั้นชายกับพี่สาวนะครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ครับ แล้วก็ได้ไปเช่าคอนโด อยู่แถวแถวเขตปริมณฑลนะครับ คอนโดนี้มีประมาณสิบชั้นครับ
ชายพักอยู่ชั้นที่สามครับคอนโดที่พักนี้นะครับมีมีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างพร้อมเลยอืม
มีสองห้องนอนนะครับมีห้องใหญ่กับห้องเล็ก อืม ครับผมก็ถือว่าเป็น ห้องพักที่พร้อมสับทุกอย่างครับ
ครับ แล้วก็น่าจะมีค่าเช่าแพงที่สุดในย่านนี้นะตอนนั้นเลยก็ว่าได้ครับ
ลักษณะของห้องนะครับ พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยด้านหลังจะมี ระเบียง
ถ้าเราไปยืนตรงระเบียงเนี่ยแล้วก็ ถ้ายืนถ้ามองลงไปข้างล่างนะครับ
จะเห็นลานจอดรถเห็นป้อมรอปภ ใช่ครับ เห็นหน้าตึก
เท่ากับว่าด้านหลังของห้องหันไปทางหน้าประตูทางเข้า
ครับ พอมองเข้าออกใช่ไหมครับ ก็คือถ้ามีเพื่อนมาหาเราแล้วมายืนรอเราอยู่ตรง
เห็นป้อมรอพอก็เห็นกันเลยนะครับผมลักษณะลานจอดรถนี่จะไม่ใหญ่มากนะครับ
จอดรถได้ประมาณยี่สิบคันสำหรับคนภายนอกที่มาเป็นครั้งคราวนะครับ
สำหรับรถของคนที่พักอยู่ที่นี่ก็จะไปจอดอยู่ที่ใต้อาคารนะครับ
ห้องพักอยู่ชั้นสามยืนตรงระเบียงก็ถือว่าอยู่ในระดับสายตาที่สามารถมองเห็นกันได้นะครับ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าระยะห่างของอาคารไปถึงป้อมรอปภเนี่ยประมาณยี่สิบห้าเมตรครับ
ตรงกลางก็จะเป็นที่จอดรถที่ผมต้องบอกถึงเรื่องรบพอในเบื้องต้นก็เพราะว่า
เรื่องนี้มีรอปภก็มาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วก็ระเบียงที่อยู่ด้านหลังนะครับ แต่ละห้องจะไม่ติดกันนะครับ
แต่จะสามารถมองเห็นกันได้ก็ในกรณีที่ออกไปยืนตากผ้า
หรือว่าออกไปยืนชมวิวอะไรประมาณนี้ครับ
ที่ผมต้องบอกถึงเรื่องระเบียงด้านหลังด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เพื่อนข้างห้องก็มีส่วนเกี่ยวข้องครับ เอ่
ในช่วงสองเดือนแรกครับ ที่ชายกับพี่สาวเนี่ยเข้าไปพัก
ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ แต่จะเริ่มมีเรื่องผิดปกติในช่วงเดือนที่สาม ครับ
ช่วงนั้นนะครับคือวันนั้นอะชายออกไปยืนชายออกไปยืนโทรศัพท์อยู่ตรงระเบียง อืม
ช่วงนั้นรบพอกำลัง บวกรถเข้าออกอยู่ครับ ครับ
ชายก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะรอปภหันขึ้นมามองชายนะครับ อืม
แบบจ้องเลยอืม จ้องแล้วก็ทำหน้าเหมือนไม่ค่อยพอใจอะครับ
ชายก็เอ๊ะรอปภที่นี่เป็นอะไรวะอืม
คือทำหน้าเหมือนมีปัญหาเลยครับชายก็ไม่ได้สนใจครับก็เลยเดินเข้าห้องไป
ช่วงสายสายของอีกวันหนึ่งครับ วันนั้นชายซักเสื้อผ้าเสร็จ
ครับ ชายก็เอาเสื้อผ้าออกมาตาก
ช่วงที่ชายกำลังตากเสื้อผ้าครับอาม่าข้างห้องได้เปิดประตูออกมา
แกหิ้วตะก้าผ้าออกมาด้วยครับ อืม
ก็หันมามองชายนะครับแกออกมาแล้วแกก็หันมามองชาย
แล้วก็ทำหน้าเหมือนกับไม่พอใจอะครับอืม
ประตูปิดดังปั้งเลย ชายก็งงครับเอ๊ะเป็นอะไร
มันเป็นคำว่าแล้วเนี่ยใช่ครับเฮ้ยน่าเกลียดจังเลย
ตัวเดียว ตกช่วงบ่ายวันนั้นครับ ชายก็ออกมายืนตรงระเบียงอีกรอบหนึ่ง
ยืนคุยกันอืมบางช่วงบางตอนครับเห็นอาม่าแกชี้ไม้ชี้มือขึ้นมาบน
ระเบียงนะครับ ครับ ชายก็ไม่ได้คิดอะไรนะคิดว่าคนเราคุยกัน
บางทีมันก็อาจจะมีแอคติ้งมีชี้ไม้ชี้มือไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
ครับชายก็เลยไม่ได้สนใจตกช่วงประมาณบ่ายสองวันนั้นครับ
ชายก็จะลงไปหาซื้ออะไรกินครับลงไปใกล้จะถึงป้อมรอปภครับ
ก็ได้ยินเสียงรอปภเรียก น้องน้อง ชายหันควับไปครับ
มีอะไรพี่อืมรอพอก็บอกว่าทำไมน้องทำอะไรน่าเกลียดจังเลยอะ
เฮ้ย ชายงงครับชายก็เลยถามชายก็เลยถามกลับไปครับ
ทำอะไรน่าเกลียดพี่โอ้น้องใช่อันนี้รอปภตอบนะครับ
น้องรู้อยู่แก่ใจยังจะให้พี่บอกอีกเหรอ ชายก็รู้สึกโมโหแล้วครับตอนนั้น
ผมทำอะไรพี่พูดมาเลยดีกว่าอืมรอปภก็บอกว่าก็วันนั้นน่ะ
พี่เห็นแฟนน้องอะยืนกอดน้องอืมยืนเล่าโรมน้องอยู่ตรงระเบียงอะ
เสื้อผ้าก็ไม่ใส่อาม่ายังออกมาเห็นเลยอาม่ายังบอกเลยว่า
ทำอะไรบัดสีบัดเถลิงไม่รู้จักอายผีอายสางกลางวันแสก
ตอนนั้นชายก็ทั้งงงทั้งอึ้งเลยนะครับ
ชายก็เลยพูดสวนกลับมาว่าพี่ผมไม่เคยพาแฟนมาห้องเลยนะอ่า
พี่ไปไล่ดูวงจรปิดได้เลยว่าผมเคยพาแฟนมาห้องหรือเปล่าครับ
ตอนนั้นชายก็เดินหนีไปเลยครับอืม
ตอนเดินไปชายก็คิดในใจนะครับคนที่นี่มันเป็นบ้าเป็นบ่ออะไรวะอืม
มีแต่คนแปลกแปลกบ้าบอกกันไปหมดแล้วครับสักพักใหญ่ใหญ่ครับ
หลังจากที่ชายซื้อข้าวซื้อของเสร็จนะครับ ชายก็เดินกลับมา
ตอนนั้นรอปภคนเดิมครับยืนรอชัยอยู่อืม
เห็นชายเดินเข้ามาครับ เขาก็ทักชายเลย น้อง
ห้องน้องมีอะไรหรือเปล่าอะ ตอนนั้นชายก็เลยตอบกลับไปครับ
พี่พี่ต้องรู้ว่าที่นี่มีอะไร
ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ผมไม่รู้หรอกว่าที่นี่มีอะไรหรือเปล่า เรา ครับ
พอไม่ตอบอะไรครับชายก็เลยเดินขึ้นห้องไปอืม
หลังจากเรื่องนี้ผ่านไปครับชายกับพี่สาวก็อยู่กันไป เข้าครึ่งปีแล้วครับ
วันนั้นครับหลังเลิกเรียนชายยืนโทรศัพท์อืม
หน้าตู้โทรศัพท์อยู่ตรงเอ่อคุยอยู่ในตู้โทรศัพท์นะครับหน้าคอนโดอืม
ชายก็สังเกตเห็นเพื่อนสองคนครับยืนอยู่ตรงถนนฝั่งตรงข้ามนะครับ อืม
เพื่อนสองคนนี้เป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันครับ
ถนนตรงนี้จะไม่ใหญ่นะครับเป็นถนนรถวิ่งสวนเลนกัน
เพื่อนคนนึงกำลังคุยโทรศัพท์อยู่อืม
เพื่อนอีกคนนึงหันมาเห็นชายพอดีเลย อืม
ก็เลยสะกิดบอกเพื่อนที่กำลังคุยโทรศัพท์ เพื่อนที่กำลังคุยโทรศัพท์ก็วางสายทันทีเลย
ทั้งสองก็เลยข้ามถนนมหาชัยครับพอข้ามถนนมาปุ๊บเขาก็ทักชายก่อนเลยนะครับ
เอ้าชายลงมาเมื่อไหร่ ชายก็ตอบเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้นานแล้ว อืม
เราคุยโทรศัพท์อยู่เกือบสิบนาทีแล้วเนี่ยเพื่อนเพื่อนก็ทำหน้าตกใจนะครับตอนนั้น
เฮ้ยเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกับนายเองเราเพิ่งโทรศัพท์ขึ้นไปหานายเนี่ย
แล้วก็นัดกับนายจะชวนนายไปกินเหล้าเนี่ยครับชายก็ตกใจเหมือนกันครับเฮ้ย
เรายังไม่ได้คุยกับใครเลย เนี่ยเราเพิ่งเนี่ยเราคุยกับแฟนอยู่เนี่ย โทรไปไหน
เกือบสิบนาทีแล้วอืมตอนนั้นเพื่อนก็ยิ่งหน้าเสียเลยครับเฮ้ย
เมื่อกี้เราเพิ่งวางสายจากนายเองเนี่ยเราโทรขึ้นไปหานายนายก็นายคุยกับเราอยู่ เฮ้ย
เนี่ยเราโทรขึ้นไปบนห้องเนี่ยแล้วเมื่อกี้ใครรับสายวะครับตอนนั้นทั้งสามงง
ทั้งสามคนนี่คืองงเลยนะครับทำหน้างงไปเลยแล้วก็แบบอึ้งพร้อมกันเลยครับ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่เลยใช่ไหมครับที่เพื่อนอะจะโทรศัพท์ ตอนนั้นก็ใช้ พี ซี ที นะครับ อืม
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะโทรเข้าไปในตู้โทรศัพท์สาธารณะที่กำลังคุยอยู่อืม
ตอนนั้นชายก็บอกอยู่ว่าชายโทรหาแฟนครับนี่มันก็เป็นปริศนาอย่างหนึ่งครับ
ชายยังไม่มีคำตอบนะครับแต่เพื่อนก็ยืนยันนะครับว่าโทรขึ้นไปอะ
เสียงก็เสียงชาย คุยกันเป็นคือรู้ว่าเนี่ยคือเพื่อนอะ เสียงชายบอกว่าเป็นเสียงชาย
เป็นเรื่องเป็นราวเลยคือคุยกันแบบคือยังไงก็ชายอะครับ
ตอนนั้นคือแบบหาคำตอบไม่ได้นี่เขาก็เป็นปริศนาหนึ่งที่ชายยังหาคำตอบไม่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับ
หลังจากนั้นครับ เรื่องนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน
วันนั้นชายนัดเพื่อนมาซ้อมดนตรีที่ห้องครับ ชายนัดเพื่อนสามคนนะครับ
ซ้อมดนตรีตอนนั้นซ้อมดนตรีไปประมาณ ถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ ครับ
เพื่อนสองในสามคนนะครับก็ขอตัวกลับแต่เพื่อนอีกหนึ่งคนอะ
คือบ้านอยู่ไกลก็เลยขอนอนกับชายที่ห้องครับทีนี้ช่วงนั้นคืนนั้นก็นอนกันไปปกตินะครับ
ไม่มีอะไร จนช่วงเช้าครับ เพื่อนมาเล่าให้ชายฟังว่าชาย เมื่อคืนน่ะ
เราเห็นผู้หญิงคนนึงมานั่งอยู่ข้างชาย แล้วก็ก้มหน้าลงมา
หน้าแทบจะติดกับหน้าชายเลยนะ ใช่ ตอนนั้นน่ะ เหมือนเขารู้ว่าเรากำลังแอบมองเขาอยู่อะ
ครับ เขาหันมามองเรา แต่ตาตาดำเขาไม่มีเลยนะ

ตอนที่เขามองเราอะภาพเราตัดเลย เราไม่ได้หลับนะเราช็อกครับ
ชายก็เฮ้ยใครวะตอนนั้นก็ชายก็เพื่อนก็เห็นว่าเห็นภาพที่อยู่บนหลังตู้พอดี
เฮ้ยคนนี้คนนี้เลยครับชายก็บอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วคนนี้คนนี้แม่เราอืม
เราเสียไปนานแล้วแม่เราไม่ทำอะไรน่ากลัวอย่างนี้แน่
นี่ครับเรื่องนี้ก็เป็นปริศนาอีก คืองงไปหมดแล้วว่าตอนนี้คือคนรอบ
ตอนนี้มีแต่คนรอบข้างของชายที่เห็นแปลกใช่ครับ มีแต่คนรอบข้างที่เห็น
จนเรื่องนี้หลังจากเรื่องนี้ผ่านไปนะครับช่วงเย็นวันศุกร์ของวันหนึ่ง ครับ
หลังเลิกเรียนนะครับชายนัดเพื่อนนัดเพื่อนสี่คนมาแฮงเอาท์กันที่ห้อง
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งได้ครับเขาก็กินกันไปจนรู้สึกเริ่มกึ่มแล้วครับ
เริ่มเมาแล้ว ชายก็ขอตัวเพื่อนนะครับ ออกไปสูบบุหรี่ตรงระเบียง อืม
ตอนชายออกไปยืนสูบบุหรี่ก็ หันหน้าไปทางป้อมรอปภนะครับ
ที่เดิมอ่าใช่ครับแล้วก็เอาแขนเนี่ยเท้าอยู่ที่ ระเบียงขอบระเบียง
เพื่อนสี่คนเนี่ยก็นั่งคุยกันอยู่ในห้องครับ คุยกันสักพักใหญ่ใหญ่ครับ
ก็เฮ้ยนานแล้วเดี๋ยวชวนชายกลับมาเข้ามากินเหล้าดีกว่า อืม
พอหันหน้าไปปุ๊บ เห็นผู้หญิงครับเฮ้ย
ยืนกอดเอวชาย แล้วกำลังยืนเล้าลมชายแล้วก็ไซส์ซอกคอชายอยู่
ทุกคนตอนนั้นเห็นหันไปคนเดียวนะครับเขาก็เลยสะกิดเพื่อนเขาสามคน
หันไปดูอ่าพอหันไปดูปุ๊บตกใจอ้าปากค้างพร้อมกันทั้งสี่คน
ทั้งสี่คนเลยนะครับตอนนั้นมันที่น่ากลัวกว่านั้นนะครับ
ผู้หญิงคนที่กำลังเล่าโรมอยู่ครับ หันหน้ามามองทั้งสี่คนนะครับ

หันปุ๊บมาทั้งสี่คนนี้หันควับกลับมามองแก้วเหล้าตัวเองเลย
คือตอนนั้นสั่นทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ คือตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
น่าจะสักพักใหญ่ใหญ่เลยครับ เพื่อนหนึ่งในสี่คนอะ
ก็พยายามที่จะเรียกชายนะครับ ชาย ชาย
มันน่าจะนานใช้น่าจะสูบบุหรี่เสร็จแล้วครับ
ชายก็เลยเดินเข้ามา พอชายเดินเข้ามาปุ๊บ
เพื่อนสี่คนบอกเฮ้ยขอตัวกลับขอตัวกลับบ้านเลย
ตอนนั้นขอตัวกลับบ้านเลยแต่จริงแล้วเขานัดกันว่าเขาจะ
เขาจะนอนกันอยู่ที่ห้องครับแต่คือยังไงตอนนั้น
ยังไงก็ไม่นอนแล้วคือไอ้สิ่งที่เห็นคือมันน่ากลัวมากเลยคือ
แต่เขายังไม่ได้เล่าให้กันฟังนะครับครับชายก็เลยจำใจแล้วเออ
ในเมื่อไม่นอนกันก็เดี๋ยวชายไปส่งตรงหน้าหน้าคอนโดแล้วกัน
ก็ไปส่งเสร็จแล้วก็ บกแท็กซี่ให้ จนช่วงสายสายครับ
ชายก็เพิ่งมาเพื่อนโทรมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเจออะไร
อืม เห็นเป็นผู้หญิงยืนกอดอยู่ ตรงระเบียงนะ อ่า ใช่ ใช่ครับ
คือมันเป็นปริศนาที่ชายก็ยังไม่รู้อีกเหมือนเดิม ซึ่งมันตรงกับรอปภ.
ตรงกับป้าที่ให้ข้อมูลคุณชายไว้นะ ใช่ครับ คือ
แต่ตัวเองไม่เห็น พอไม่เห็นก็เลยไม่รู้จะไม่รู้จะทำยังไง
ก็เออก็ปล่อยไปครับจนเรื่องนี้ผ่านไปประมาณปีนึงได้แล้วครับ
วันนั้นพี่สาวกลับมาจากโรงเรียนนะครับอืม
ช่วงประมาณบ่ายสามได้อะครับกลับมารู้สึกเพลียครับ
ก็เลยล้มตัวนอนที่เตียงของชาย ก็นอน ก็ตาสลึมสลือนะครับตอนนั้น
เห็น พี่สาวก็เห็นชายเนี่ยใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
เดินทั่วห้องเลยเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็เดินเข้าห้องน้ำ
แล้วก็เดินออกมาหวีผมในใจพี่สาวก็คิดอ๋อน้องชายกลับมาแล้ว
ก็เลยหลับต่อหลับไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งได้
พอแล้วก็ตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาปุ๊บรู้สึกหิวอะครับอืม
ก็เลยเดินลงไปหาซื้ออะไรกินครับพอเดินลงไปข้างล่าง
เห็นชายเดินสวนเข้ามาเอ้าชายลงมาเมื่อไหร่อืมอืม
ตอนนั้นชายตกใจครับเฮ้ย ลงมาอะไรพี่เนี่ยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย
ไม่ได้อยู่ห้อง เออ ไม่ได้อยู่ห้องครับ พี่สาวก็ตกใจครับเฮ้ย
แล้วเมื่อสักพักใครเดินอยู่บนห้องอะใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวอะ
ตอนนั้นชัยก็บอกเฮ้ย พี่ตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย
ผมเพิ่งกลับมาถึงเมื่อกี้นี่เอง ชายพูดเสร็จชายก็เดินขึ้นไปบนห้องเลยครับ
แต่ตอนนั้นพี่สาวแบบเกาหัวแกกเลยนะอะไรวะตาฝาดหรือวะ
ตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองตาฝาดเหมือนกันครับแต่คิดว่าหรือว่าเราเป็น
หรือว่าเราตาฝาดจริงวะ อาจจะเป็นเพราะเราง่วงก็ได้
เออก็เลยไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้ใส่ใจอะไร หลังจากเรื่องนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน
ชายกลับมาจากโรงเรียน ตอนนั้นชายกลับมาจากโรงเรียนชายก็
ไป ไปยืนสูบบุหรี่ตรงหน้าระเบียงครับ ช่วงที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ก็
หันไปมองเห็นรบพอสองคนครับหันขึ้นมามองชาย
มองแบบจ้องเลยนะฮะ แล้วชายก็จ้องอะไรวะ
บัตรสีบัตรเถลิงจริงจริงเลยจะทำอะไรทำไมไม่ไปทำในห้องครับ

วัยรุ่นสมัยนี้เอออะไรกันนักกันหนา
แกก็เข้าห้องเลื่อนปิดประตูปิดปั้งเลย
ตอนนั้นชายงงครับชายวิ่งลงไปข้างล่างเลย
ชายวิ่งลงไปที่ป้อมรอปภครับ
พี่เมื่อกี้พี่เห็นอะไร

ก็เห็นผู้หญิงยืนเล้าโลมน้องอยู่ตรงระเบียง
นู่นอะเขายังยืนมองน้องอยู่นู่นเลย ใช่ครับชายหันควับขึ้นไปมอง ชายบอก ไม่เห็นอะไรเลย ยังยืนอยู่เหรอ อ้าว

นิติบอกว่าจะย้ายห้องนิติก็ถามว่าเอ้าทำไมถึงย้ายห้องล่ะชายก็บอกว่า ห้องมันแพงครับเลยอ้างไปครับ อ่าห้องมันแพง ราคามันสูงไป
ทีนี้มันมีมันมีห้องหลายราคานะครับเพลินว่าห้องชายอะมันมันอยู่ตรงหัวมุมมันเลยแพง
ตรงหัวมุมนี้จะแพงหมดทุกทุกทุกนี่ทุกชั้นเลย ครับ ทีนี้ นิติก็เลยถามซ้ำถามชัยซ้ำนะครับว่า
มีแค่เรื่องห้องแพงอย่างเดียวใช่ไหม ไม่มีเรื่องอื่นใช่ไหม นั่นแน่ เออ
ชายก็เลยหันควับมาพี่คิดว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ เออ พี่มีเรื่องอะไรเออพี่พูดมาอย่างเงี้ย
พี่บอกผมเลยดีกว่าที่นี่มีอะไรหรือเปล่าครับ นิติยิ้มแย่นะครับ อืม
ไม่มีไม่มีหรอกน้อง แต่ตอนนี้ห้องว่างยังไม่มีนะเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่จะทำเรื่องไว้แล้วกันเดี๋ยวถ้าห้องว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะบอกครับ
ตอนนั้นชายกับพี่สาวก็เลยต้องจำใจอยู่ที่นี่ต่อครับ อยู่กันไป อยู่กันไปพักใหญ่เลยครับ
อยู่กันนานเลยอะตอนนั้นอะเข้าประมาณปีครึ่งแล้วอะครับ วันนั้นครับ
วันหยุดเป็นช่วงวันหยุดพอดีเลยวันนั้นชายกับเพื่อนกำลังนั่งเล่นเอ่อ
นั่งเล่นเกมวิดีโอเกมกันอยู่ ตอนนั้นพี่สาวก็นอนอยู่ในห้องเล็กนะครับ

ชายก็มันดังมาจากพี่สาวมันดังมาจากห้องพี่สาวนะครับ
ก็เลยเดินเข้าไปดู ตอนนั้นเห็นพี่สาวกำลังแบบ นอนเกร็งบิดไปบิดมาครับ
เหมือนกับคนที่จะหายใจไม่ออกครับชายก็เลยเขย่าตัวพี่สาวเขย่าให้ตื่นนะครับ
เขย่ายังไงก็ไม่ตื่นแล้วก็ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นนะครับชายก็เลยวิ่งออกไปข้างหน้าห้องเลย
อุ้มพระพุทธรูปประมาณสูงประมาณแปดหรือสิบนิ้วเนี่ยครับอุ้มเข้ามาอ่า
ตะโกนด่าเลยครับมึงออกจากพี่สาวไปเดี๋ยวนี้นะครับ
มึงอย่ามายุ่งกับพี่สาวกูไม่งั้นมึงเจอกูแน่อืม
ชายด่าสารพัดสัตว์เลยตอนนั้น มันจะยกมาทั้งสวนสัตว์ได้ครับ
ตอนนั้นด่าแบบโอ้โห ด่าเยอะมากครับ อืม
พักใหญ่ใหญ่เลยนะพี่สาวรู้สึกตัวขึ้นมา พอรู้สึกตัวขึ้นมา
ตอนนั้นร้องห่มร้องไห้อย่าเลยนะครับ
พูดไม่เป็นภาษาเลยอะแล้วหอบแฮกตลอด
เหมือนคนหายใจไม่ค่อยออกครับชายก็เลยพยุงพี่สาวเนี่ย
ไปนั่งข้างนอกจนสักพักใหญ่ใหญ่ครับ
พี่สาวรู้สึกดีขึ้นนะครับ
สาวก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่นอนอยู่อะ
มันมีผู้หญิงขึ้นมานั่งบนอกอืม
แล้วก็มือบีบคอ อืม
คือดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุด
นั่นแหละครับก็ทำทำให้แบบ
ตอนนี้พี่สาวคือไม่กล้ามานอนห้องเล็กแล้วนะครับ
ก็ไปนอนที่เตียงเดียวกับชายบนข้างนอกนะฮะ
ชายก็ลองแอบมานอนดูตรงนี้เหมือนกันครับ
เคยออกมานอนในห้องเล็กนี้ดู ครับ
ชายรู้สึกว่ามันอึดอัดมันรู้สึกหายใจไม่ออก
มันรู้สึกเหมือนมีอะไรคอยคอยกดอยู่ตลอดนะครับอืม
ตอนนี้ทั้งสองคนอยากจะย้ายจากที่นี่มากเลยครับ

คือย้ายไปอยู่คนละชั้นนะครับไม่จำเป็นต้องไปย้ายไปที่อื่น
คือตอนนั้นคิดจะย้ายไปอยู่ที่อื่นเหมือนกันแต่คิดว่าทำเลที่นี่มันดีที่สุดแล้ว
เพราะว่ามันสามารถที่จะเดินทางไปโรงเรียนสะดวกแล้วก็หากินง่าย อืม
แล้วก็มันปลอดภัยด้วย ก็เลยต้องจำใจรอต่อไป
ช่วงสายของวันหนึ่งครับชายเดินลงไปข้างล่าง
ชายไปเห็นอาม่าข้างห้อง อาม่าข้างห้องแกมองชาย
มองแบบ เหมือนแกแบบแกมองแบบด่าในด่าในใจฮะ
เหมือนกับด่าแบบด้วยสายตาไอ้โรคจิตไอ้วิปริตอะไรอย่างเงี้ย
แต่ชายก็แบบคือมันเป็นวัยรุ่นด้วยไงฮะก็เลยคิดว่าเฮ้ย
คืออธิบายไปเขาคงไม่ฟังหรอกก็เลยเออปล่อยเลยตามเลยแล้วกัน
แล้วแต่เขาจะคิด ก็เลยเออไม่เป็นไรก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
มีวันหนึ่งครับที่ชายนัดแฟนอะมาที่ห้องอืม
ตอนนั้นนัดแฟนมาที่ห้องแล้วแฟนก็มาถึง หน้า หน้าคอนโดแล้วนะครับ
โทรโทรบอกชายแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนั้นอะชายเพิ่งตื่น
ตอนนั้นแฟนรออยู่ตรงป้อมรอปภนะครับชายเพิ่งตื่นชายก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อ
ชายก็ออกมายืนตรงระเบียง
แล้วก็โบกมือให้แฟนอืมตอนนั้นแฟนเห็นปุ๊บหน้าเปลี่ยนสีเลยครับ
บอกให้รีบลงมาเปิดเลยอ่าชายก็เลยรีบลงมาเปิดประตู
พอเปิดประตูปุ๊บแฟนตะคอกเลยครับทำอะไรอย่านึกว่าไม่รู้นะ อ่า
ไปรีบพาขึ้นห้องเลย ตอนนั้นชายงงครับอะไรวะ
พอเดินขึ้นไปแล้วก็พาเปิดห้องเข้าไปปุ๊บแฟนเปิดประตูห้องน้ำ
แฟนเธอหาอะไรอะ ก็หาผู้หญิงไงเธอไปซ่อนไว้ไหนอืม
เมื่อกี้ยังเห็นยืนอยู่ข้างหลังเลย ชายนึกในใจโอ้ยมันเอากูอีกแล้ว
มาเล่นกูอีกแล้ว ดีไม่โดนตบ ชายเลยบอกว่า
เห็นเพื่อนเห็น แฟนหยุดกึ๊กเลย
นึกขึ้นได้เออเคยเล่าให้ฟังนี่ว่าชายแต่งตัวเลย
รีบลงข้างล่างเราอยู่ไม่ได้แล้วเร็วรีบรีบลงครับ
จากนั้นแฟนก็ไม่เคยมาที่นี่อีกเลยนะฮะ
ก็คือเวลาเขาจะนัดกันเขาจะนัดคุยกันอยู่ข้างนอก

จนเขาอยู่ไปประมาณเกือบสองปีได้ครับ

นิติมาแจ้งว่ามีห้องว่างแล้ว

คือแค่ห้องที่หันหลังให้กับไอ้หน้าตึกเนี่ย

ผมไม่คิดว่ามันจะย้ายอย่างนั้นนะ

แปะอยู่ตรงหน้าห้องนะครับ

แล้วเอาแผ่นยันสีแดงเบลอเลยมาแปะ

ตอนที่ย้ายเข้าไปอยู่

แล้วก็ปล่อยให้ลูกบ้านเช่าอยู่ไป

คนจีนน่าจะเป็นคู่สามีภรรยาครับมาพัก

คู่สามีภรรยานี้ก็น่าจะอยู่

ไม่มีใครมาพักมาพักอีก
ผู้ชายอยู่ห้องนี้ก็ไม่เคยมีใครทักอะไรเลย

คือตอนที่คนจีนสองสามีภรรยาย้ายออกนะครับ

แต่มารู้อีกมารู้อีกทีคือเขาย้ายออกไปแล้ว ครับ

แล้วไอ้คู่วัยรุ่นนี่เหมือนกัน

ไวไปไวก็เลยไม่ได้คุยอะไรเลย

เขามีเล่ากันมานะครับว่าที่เนี่ย

คือเหมือนกับการตอกเสาเข็มที่ห้องตรง

เจ้าของโครงการนะฮะบอกให้สร้าง

ครับพระพรมเลยเหรอใช่ครับสร้างใหญ่ใหญ่

หลังจากสร้างเสร็จก็คือ

แต่ชายฟังไปฟังมามันไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชาย

คือตอนนี้เจ้าที่แล้วที่มาบอกให้สร้างสารพระพรมให้

แต่ที่คุณชายเจอไม่ใช่เจ้าที่

ทำไมย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแค่คนละฝั่งกัน
ใช่ครับ อืม เนี่ยครับมันก็เป็นปริศนาที่

หลังจากนั้นคือเนี่ยช่วงชายไปอัปเดตมา

คนที่นิติพี่พี่รอปภ ไม่รู้ว่าป้าข้างบ้านเนี่ย ใช่ครับ
แกแกรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าแกรู้
แกต้องไม่ทักสิใช่ถูกป่ะหรือแกอาจจะไม่รู้
หรือว่าทั้งหมดเลยลูกบ้านไม่รู้

แต่ที่แน่คือไม่ใช่แค่ผู้หญิงไงใช่
มีผู้ชาย มีผู้ชายด้วย

สองตนนี้เขาอยู่ในห้องนั้น

เขาอยู่เหมือนกับผู้หญิง

เพราะผู้หญิงอย่างที่คนอื่นเห็น

กับคุณชายอะ ใช่แต่คนอื่นอยู่

ถ้าเขาเป็นผัวเมียกันอะ

แต่แบบมันก็มันก็ไม่น่าอยู่นะแบบนี้

อยู่ห้องนี้สองปีแล้วก็อยู่ห้องอีกนี้อีกสองปี
ก็คือสี่ปีก็คือเรียนจบไหมฮะ ก็นานนะ นาน นานนะ

เจ้าตัวไม่เจอไง ไม่เจอ
มีแต่คนรอบตัวที่เจอ ใช่ครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าเจอแบบจะให้ตัวของผู้ชายมีปัญหาด้วย

หันขึ้นไปดูปรากฏว่าไม่เจอ
รอพอสองคนสี่ตาเลยนะใช่ครับ

มีกลางคืนครั้งเดียวที่เพื่อนเห็นก็คือตอนที่กินเหล้ากัน
นั่นคือที่มาของคำว่าบัตรสีบัตรเถลิง
ใช่ เหมือนกับเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างกับกับผู้ชายที่ไปเช่าอยู่ในห้องห้องเนี้ย
แต่มันแปลกตรงที่ทำไมไม่ทำกับคนอื่น

ถ้าทำกับคนอื่นเนี่ยคือคนอื่นจะต้องอยู่ได้นานไง
สองผัวเมียจีนนั่นดีกว่าโดนอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้

เขาจะมาสื่อสารอะไรว่าอ๋อฉันเจอผีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
หรืออาจจะอยู่ไปแล้วมีปัญหาเพราะฝ่ายหญิงอาจจะเห็น
เฮ้ยผู้ชายมีคนอื่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
แต่ที่แน่นะทุกวันนี้มันเป็นหลักฐานที่สำคัญคือ
ไม่มีใครไปเช่าอยู่ แล้วยันมันก็ยังอยู่ที่หน้าประตู

โหดมากอันนี้ ไม่ไม่นึกถึงใจลูกบ้านเลยเนอะ
คือแบบลูกบ้านลูกบ้านเดินผ่านแล้วเห็นยันแปะหน้าประตูอะเขาต้องคิดกันปะวะ
ชายบอกสยองทุกวันพอเปิดประตูโอ้โหยันสีแดงแปะ
เหมือนยันอันนี้เหมือนสะกดเหมือนกันอะไรบางอย่างอยู่ก็ไม่รู้

นั่นคือเรื่องราวทั้งลุ้นดีคุณผู้ชมครับ
นี่คือบัตรสีบัตรเถลิงอย่างที่บอกคือไม่ได้ยินคำนี้มานานมาก
จะใช้สำหรับคนที่แบบทะลึ่งแต่ออกแบบน่ารักไม่ได้แบบรุนแรงมากอะ

เหมือนเดิมคุณผู้ชมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้นะ
อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เจอมาเอง
หรือว่าเรื่องที่ไปได้ยินได้ฟังมาได้หมดเลยครับ
สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติคุณสัยมนต์ดำเรื่องผีเรื่องสาง
ติดต่อเข้ามาที่รายการของเราครับ

สัปดาห์หน้าเราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
ที่ยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้น

พวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ

นอนหลับฝันดีและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบคุณนะครับ ครับ

ผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ